ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว
ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป

เพียงครั้งแต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่
อาจจะชั่วร้าย อาจจะเลวกว่าฉัน สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า สามร้อย อร่อยคุ้มค่า
ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา รสดี
นี่ก็รู้ใช่ไหมว่าชีวิตพี่มีแต่เรื่องงาน
แล้วก็นิดเท่านั้น พี่รักนิดนะ

อืมไม่ได้เข้าโรงงานเลย

คบกับนิดมันน่าอายมากเลยใช่ไหมคะพี่ชัยกับน้องอุ้มเป็นอะไรกัน เป็นชู้กันใช่

ชั่วใช่ไหม ว่ากันว่า ความ

ตาบอดเพื่อหลอกตัวเองว่า
ความรัก ดังเช่นเรื่องราวของสาวน้อยที่มีชื่อว่านิด คนนี้
พี่ศิราณีคะ ตั้งแต่หนูรู้จักกับผู้ชายคนนี้
ชีวิตของหนูก็เปลี่ยนไป นิด
และรางวัลพนักงานดีเด่นประจำปีนี้นะครับ ได้แก่
คุณชัดชัยศรีไพศาลสิริครั
ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้

ให้โอกาสแล้วก็คำแนะนำในการทำงาน

ผมจะไม่มีทางได้รับรางวัลนี้เลย
ถ้าผมไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานดีๆแบบทุกคนครับ

เป็นพนักงานขายที่มีความมุ่งมั่น
ขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆ
เลยค่ะ นอกจากพี่เขาจะเป็นพนักงานดีเด่นแล้วนะคะ
เขาก็ยังเป็นแฟนที่ดีเด่นสำหรับหนูอีกด้วย

เช้าพี่ชัยจะไปถึงที่ทำงานตั้งแต่หกโมงครึ่งค่ะ
พี่เขาบอกว่าการไปทำงานเช้าๆเนี่ย จะทำให้เราได้มีเวลาทำงานมากกว่าคนอื่น
ผิดกับหนูที่ไปถึงเวลาเข้างานพอดีเลย

ที่สามารถปิดจ็อบการขายผ้าล็อตใหญ่ให้กับไทยสหจักรได้
เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดได้แบบนี้
ถ้าคุณยังรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้เนี่ยนะ ปลายปีนี้ จะมีข่าวดีและข่าวใหญ่รอคุณอยู่
ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายไงล่ะ
ได้เลยครับคุณศักดิ์ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เลยครับ
คุณพ่ออยู่นี่เองอุ้มเดินตามหาไปทั่วเลยอะ
ตามมาหาพ่อ จะมาอ้อนแบบนี้จะเอาอะไรจากพ่ออีกล่ะฮะ
พ่ออะรู้ทันอุ้มอีกแล้ว พ่อเป็นพ่อของหนูนะ
หนูจบมาสองปีแล้วเนี่ย เพราะว่าหนูอะ
ควรจะมาช่วยพ่อทำงานที่โรงงานนี้ได้แล้วนะ
เพราะอีกหน่อย โรงงานเนี้ยก็จะเป็นของหนูอยู่ดี
ได้ค่ะคุณพ่อ คุณชายครับ ครับ
ผมฝากสอนลูกสาวผมด้วย อุ้มมามันจบบริหารมา
แต่มันยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอะ ได้สิครับ
อุ้ม นี่คุณชัย เป็นฝ่ายขายประจำโรงงานนี้
สวัสดีค่ะคุณชัย สวัสดีครับคุณอุ้ม
คุณชัยนะ เป็นฝ่ายขายมือหนึ่งของเรา
ออเดอร์ใหญ่ๆทั้งหลายของลูกค้าเนี่ยอยู่กับเขาทั้งหมดเลย
อืมดีจัง งั้นเดี๋ยวอุ้มต้องมาฝึกงานกับคุณชัยบ้างแล้วนะคะ

พี่ชัย เมื่อไหร่พี่ชัยจะ บอกเรื่องของเราให้พวกที่โรงงานรู้สักทีอะคะ? หึ
เนี่ยนิดอะ ไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้วว่า
อดทนหน่อยนะนิด วันนี้พี่เจอคุณศักดิ์ด้วยนะ
แล้วคุณศักดิ์บอกว่าถ้าพี่ยังทำได้ดีแบบนี้อีก
เขาจะขึ้นตำแหน่งให้พี่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายปลายปีนี้เลยนะ
ทำไมต้องรอด้วยอะคะก็นิดอยากอวดแฟนนิดนี่
นี่ ฟังพี่นะ พี่จะต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าพี่ทุ่มเทให้กับงาน
รอพี่ได้ตำแหน่งเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นเนี่ย
พี่ก็จะได้เงินเดือนเพิ่ม แล้วนิดอยากได้อะไร
นิดไม่อยากทำงาน หรือว่านิดอยากอยู่บ้านเฉยๆดูแลพี่
นิดก็ทำได้ และอีกอย่าง ถ้าเรามีลูกด้วยกัน

จริงไหม ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยแก แกว่ามันแปลกๆป่ะวะ คนทำงานที่เดียวกัน
แต่ต้องมานั่งหลบๆซ่อนๆ ไม่ให้ใครเขารู้เป็นแฟนกันอะ
ใช่ไหม แกก็คิดใช่ปะ ฉันนึกว่าฉันคิดเองคนเดียวอะ อืม

ไม่เป็นไร สมัยเนี้ยเช็คง่ายเว้ยว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า
นี่ ส่องไงแก เฟซพี่ชัยชื่ออะไร

ไม่เล่นเฟซ งั้น ไอ จี หรือว่า TikTok
ไม่มีอะ พี่ชัยนี่นะไม่เล่นโซเชียล
แปลกว่ะ หล่อขนาดนี้ไม่เล่นโซเชียล
แต่ฉันเคยได้ยินนะเว้ย เขาบอกว่าพวกที่มันไม่เล่นโซเชียลอะ
มันมีสองประเภทเว้ย ประเภทหนึ่งเลยนะ
ไอ้พวกโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องของตัวเอง
กับประเภทที่สองนะ ไอ้พวกมีโลกสองใบ เจ้าชู้ความลับเยอะ

ท่านอื่นล่ะสวัสดีที่ดี
ช่วงเนี้ยพี่เขาไม่ค่อยรับโทรศัพท์ฉันเลยอะ
นี่ ค่าแรงก็ได้เท่ากัน

ถ้าจะนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันแบบเนี้ย
แนะนำให้ลาออกไปเลยดีกว่านะ
จะได้มีเวลานั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันไง

ถ้าไม่ได้ยื่นปากเข้ามาแสหาเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
ใจพวกแกมันจะขาดตายหรือไงวะ

แต่พวกแกกำลังกินแรงพวกฉันอยู่ใช่ไหม

แอบไปเข้าห้องน้ำไปจับกลุ่มเมาส์มอย

มันจะมากไปแล้วนะนางกิฟ

เป็นสาวโรงงาน

ชีวิตตัวเองคงไม่มีอะไรน่าสนใจ

พี่ชัยคะ หืม ว่าไงนิด ทำไมวันนี้ นิดติดต่อพี่ชัยไม่ได้เลย
อะคะ โทรไป ก็ไม่รับ ไลน์ก็ไม่ตอบ ไม่รับ โทรศัพท์เลยอะ อือ ฮึ อืม
พี่ไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์อะ และอีกอย่างพี่ไม่ได้เข้าโรงงานด้วยวันนี้
พี่ออกไปพบลูกค้าทั้งวันเลยอะนี่
ไม่ได้เข้าโรงงานทั้งวันเลยเหรอคะ อืมไม่ได้เข้าโรงงานเลย
พี่ออกไปพบกับลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้วอะ มีอะไรหรือเปล่า?
นี่ถ้าไม่มีอะไรแล้วพี่ขอตัวไปนอนก่อนนะวันนี้พี่ง่วงมาก
อึ๊บ
พี่ศิรานีคะ นี่เป็นครั้งแรกที่จับได้ว่าพี่ชัยกำลังโกหกหนู
ใจหนูเต้นแรงมากเลยค่ะ หนูไม่รู้ว่าควรแกล้งทำเฉยๆเชื่อพี่เขา
หรือควรคุยให้เคลียร์ไปเลยดี
แกมีเรื่องจะเมาข่าวเด่นประเด็นดังมากเวอร์ คือเมื่อสองวันก่อนอะ อะยังไงไหนเล่า
เห็นผู้หญิงคนนึงสวยมาก ผมมั่นใจครับว่ากำไรจะต้อง

ขอโทษนะครับ พวกหนุ่มๆในโรงงานเนี่ยก็ไปล้อมหน้าล้อมหลัง
นางชื่อคุณอุ้ม เป็นลูกสาวคนสวยของเจ้านายพวกเธอไงล่ะจ๊ะ
แล้วเมื่อวันก่อนนะฉันเห็นพี่ชายของเราไปกินข้าวกับคุณอุ้มด้วย
ท่าทางกระหนุงกระหนิง หน้าหมันไส้ชะมัดเลย โอ้โห พี่ชายของฉัน ฉันรักของฉันมาเป็นปีๆอะ
หมดกัน แต่มันก็จะมีอยู่นางนึงนะที่ชอบมโนเองว่าพี่ชัยชอบนางอะ
ใครอะ อ๋อ นึกออกแล้วว่านางคือใคร นางไม่เคยดูหนังหน้าตัวเองเลย
ว่าคู่ควรกับพี่ชัยไหม น่าสงสารเนาะ
มึงหมายถึงใคร ฉันก็หมายถึงคนไม่เจียมตัว เป็นแค่ฝ่ายตัดเย็บ

คิดว่าฝ่ายขายเขาจะเอาทำแฟนไง
แล้วนี่นี่นี่วันก่อนเนี่ยฉันเห็นนะแม้ถือถุงข้าวกะจะเอาไปให้ผู้ชาย
อุ๊ย อุ๊ย นี่

ฉันก็ไม่ได้หมายถึงใครนี่ แต่ใครอยากรับก็รับไปสิ

เออเออ ถูกต้อง เนี่ย พวกแก มีปากก็กัดชาวบ้านเขาไปเรื่อย
ระวังเถอะ ชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นหมา

คุณชายนี่เลือกร้านได้สุดยอดมากเลยค่ะ

คุณชายไปโทรศัพท์ก่อนไหมคะ อ๋อ
ได้ครับต้องขอโทษด้วยมากๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ ครับ
พี่ชัย ทำไมวันนี้นี่ติดต่อพี่ชัยไม่ได้เลยอะ

เฮ้ย อย่ามางี่เง่าได้ไหมนิด เราตกลงกันแล้วไงว่าเราจะไม่โทรหากัน

แต่นิดมีเรื่องด่วนจะคุยกับพี่ชัย พี่ชัยออกมาหานิดตอนนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ไงพี่ยังประชุมงานไม่เสร็จ
พี่ชัยต้องมาหานิดเดี๋ยวนี้ นิดมีเรื่องจะคุยกับพี่ชัย
มันจะมากไปแล้วนะนิด พี่จะวางสายแล้วนะ
ถ้าพี่ชัยวางสายนิด นิดจะบอกให้ทุกคนในโรงงานรู้ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน
ได้ เดี๋ยวบี้ออกไป สนับสนุนโดย ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า
ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา รสดี
พี่ชัยกำลังจะบอกว่าที่พี่ชัยโกหกเป็นเพราะนิกงั้นเหรอ?
เพราะนิดงี่เง่างั้นเหรอพี่ชายเลยต้องโกหกอะ สอ เฮ้ยนิด

สนับสนุนโดย คราบอาหารงานง่าย ซักสบาย
ด้วย แอทแทค อีซี่ หอมด้วย
ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน
ใหม่ Lux กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า พร้อมไฮยาลูรอน ให้ผิวดูเนียนใส glow สวย ไปไหนมาทำไมไม่รับโทรศัพท์
ทำไมนี้ต้องส่งข้อความมาขู่พี่ด้วย
แล้วจะให้นิดทำยังไงก็นิดติดต่อพี่ไม่ได้

ที่พี่ชัยโกหกเป็นเพราะนิดงั้นเหรอ?

ก็ไม่เคยโกหกแบบนี้เหมือนกัน ปี

ไอ้โจ้ฝ่ายสโตร์มันก็หัวเราะเยาะพี่เรื่องโทรศัพท์เก่าๆของพี่อะ

พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยกับคุณอุ้มจริงๆ
แค่คุณศักดิ์เขาฝากให้พี่ช่วยสอนงานแค่นั้นเอง

หืม

เนก็รักพี่ค่ะ
วันนี้พานางนิดมา มีอะไรหรือเปล่า
หรือว่าวันนี้อะจะมาขอนางนี้มันแต่งงาน เออ ยังยัง

พอดีว่าตอนเนี้ยเขายังอุทิศชีวิตให้กับการทำงานอยู่อะจ้ะพ่อ
ใช่ครับ คือ ครอบครัวผมยากจนมาก่อนนะครับ
ผมก็อยากทำงานเก็บเงินสร้างฐานะให้มันมั่นคงก่อน
ไม่อยากให้นิดเขาต้องลำบากเหมือนผมอะครับ
เออแม่ ไอคนที่ทำงานพี่ชัยอะ
มันมาหัวเราะเยาะพี่ชัยว่าโทรศัพท์พี่ชัยอะ
เก่ามากเลยอะแม่ดูสิ โอ้ยมันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอ
ทางที่อีกหน่อยอะเดี๋ยวพี่ชัยอะก็จะขึ้นเป็นหัวหน้ามาแล้วนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานนะแม่ พี่ชัยอะ
เป็นหัวหน้ามันได้สบายเลยแหละ แต่ว่ามันติดอยู่เรื่องนึงนะสิแม่
เรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องภาพลักษณ์อะแม่
ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์อะไรอะ โทรศัพท์พี่ชัยอะมันเก่าแล้วอะ
แล้วเวลาที่แบบทำงานอย่างเงี้ยแม่มันก็กดไม่ค่อยจะได้
ถ่ายรูปก็ไม่ชัด ไปหาลูกค้าเขาก็มองแปลกๆ ดูไม่น่าเชื่อถืออะแม่
อย่างเงี้ยลูกชายก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่สิ

ก็นี่ไงแม่ ก็เลยมาหาพ่อกับแม่ไงจ๊ะ
ฮะ อย่าบอกฉันนะว่าแกจะมายืมเงินฉัน
ไปให้เจ้าชายมันเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อะ
นะพ่อนะแม่นะ
ถ้าเกิดว่าพี่ชายเขาสบายอะหรือได้เลื่อนตำแหน่งอะ
พ่อแม่แล้วก็หนูก็จะสบายไปด้วยนะแม่

ว่าแต่ว่าลูกชัยอะกับแกนะต้องเอาเงินมาคืนนะอย่าเบี้ยวนะ
คุณแม่ขอบคุณพ่อมากนะครับ
มือถือใหม่ของพี่ชัย
ขอนี้ลองใช้มือถือใหม่ของพี่ชัยหน่อยนะ

ไหนดูซิกล้องสวยหรือเปล่า

ไง
ท้าทาย เฮ้ย
สวยมากเลยอะพี่ชัย เดี๋ ยว นิดขอส่งเข้าเครื่องนิดหน่อยนะ
แชร์ได้นะ แต่ว่าห้ามโพสต์นะ

ก็รูปมันสวยนี่ นี่ก็อยากอวดอะ
ก็เราตกลงกันแล้วไงว่ามันยังไม่ถึงเวลา

พอดีอุ้มงงเอกสารตรงนี้อะค่ะว่าตกลงมันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ

อะค่ะ เออ คุณชัย

ถ่ายรูปดีไหมคะ พอดีอุ้มเล็งๆไว้อยู่อะค่ะว่าจะซื้อ

แต่ว่าปกติผมเอาไว้ถ่ายภาพสินค้าครับ ยังไม่เคยถ่ายภาพค
เลยนี่ ถ้าคุณนุ้ไม่รังเกียจ

สิครับ งั้นอุ้มลองอะนะ โอเค ไหนดูซิ อุ้ยคุณชัย ลองเลยครับ

คุณชัยมาถ่ายรูปด้วยกันไหมคะ

ได้แล้วค่ะ

ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ไปทำงานต่อได้เลยครับ

ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้ซื้อมาฝากเลย

อืม โอเค สวยมากเลยค่ะ

ว่าความรักที่ต้องถูกเก็บซ่อน
จนกลายเป็นคนไร้ตัวตนนั้น

เพราะรักที่ดีต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความกังวลใจในความสัม
พันธ์ ร้อนจังเลยนะคะ ครับ ลมแอร์คุณชัยไม่มีรถคุณชัยแอร์เสียหรือเปล่าคะ

คุณอุ้มครับ คือ ผมต้องขอโทษด้วยมากๆเลยนะครับ
เมื่อเช้าแอร์ยังดีอยู่เลยอะดันมาเสียกลางทางซะได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อุ้มเป็นฝ่ายขอตามคุณชายไปพบลูกค้าเอง
ไม่ใช่ความผิดของคุณชัยหรอกค่ะ แต่ว่าอย่าลืมซ่อมรถด้วยนะคะ
คุณอุ้มครับ คือ จริงๆแล้วผมจองรถใหม่ป้ายแดงไว้แล้วนะครับ
แต่รอทางศูนย์โทรมาบอกว่าได้รับรถเมื่อไหร่ น่าจะอีกไม่นานครับ
ถ้าคราวหน้าคุณอุ้มไปกับผมเนี่ย รับรองนะครับว่าไม่ร้อนแน่นอน
งั้นเดี๋ยวอุ้มขอขึ้นไปตากแอร์บนห้องทำงานก่อนนะคะอุ้มร้อนไม่ไหวแล้วค่ะ อะ นิด
พี่รู้นะว่าวันนั้นนิดโกรธพี่มากอะ
ใช่ค่ะ นิดโกรธพี่ชัย ทำไมช่วงนี้พี่ชัยถึงสนิทกับคุณอุ้มขนาดนั้นนะคะ
ไม่เอาน่านี้ คุณอุ้มอะอีกหน่อยเขาต้องขึ้นเป็นเจ้าของโร
งาน พี่ก็ต้องเอาใจเขาอะ เราเป็นลูกน้องก็ต้องประจบเจ้านายสิ จริงไหม
ประจบหรือประกบกันแน่คะ

โอเค เพื่อไม่ให้ทำให้นิดคิดมากไปกว่านี้ พรุ่งนี้พี่จะไปลาออกจากงานเลย ดีไหม

นิด นิดรู้ไหมว่าพี่รักนิดมาก แล้วพี่ก็แคร์นิดมากด้วย พี่ยอมเสียทุกอย่างเลยนะ

นิดดีใจนะคะ ที่วันนี้ พี่ชัยเลือกนิดมากกว่าเลือกงาน

พี่ต้องเลือกนิดของพี่อยู่แล้วสิ
นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปลาออกจากงาน

แต่มันจะดีเหรอคะ?
ดีสิ ความสามารถแบบพี่อะไปสมัครที่ไหนเขาก็รับทั้งนั้นแหละ

คือ

คือ สมัยนี้เวลาไปสมัครงานที่ไหนอะ
เขาก็จะถามนะว่าขับรถเป็นไหม
แล้วเขายังถามอีกด้วยนะ ว่า
ขับรถอะไร รุ่นไหน ยี่ห้ออะไรอะไรแบบเนี้ย

คือ ยิ่งเราขับรถใหม่อะ
แล้วก็ขับรถที่มันแบบดูดีหน่อยอะ
โอกาสที่เขาจะรับสมัครงานมันก็มีง่ายขึ้นไง

นิดดูรถที่พี่ขับตอนนี้สิ

จะมาเอาบ้านที่พ่อกับแม่แกซุกหัวนอนเอาไปจำนองแล้วเอาเงินให้ผู้ชายยืม ใช่แกมันบ้าไปแล้ว บ้านเนี้ยฉันเก็บเงินแทบตายเสาทุกต้นตะปูทุกตัวกว่าจะได้มันมา

ก็ได้ ไม่ให้ก็ไม่ให้ แต่ถ้าวันหนึ่งหนูไม่ได้แต่งงาน
ก็ขอให้รู้ไว้แล้วกัน ว่าเป็นเพราะพ่อกับแม่

โอ๊ย ถ้าแกไม่ให้ตังค์เขา เขาจะไม่แต่งงานกับแก
ไอ้แบบเนี้ย ไม่เรียกความรักแล้ว
ตามใจ ไม่เอาก็ได้
ไปพี่ชัยกลับกันเถอะ
เดี๋ยวเสียนางนิด มาคุยกันก่อน

ฮะ แม่มึง
ไหนๆอะเราก็ต้องยกบ้านหลังนี้ให้นางนิดมันอยู่ละ
ช้าเร็วอะเราก็ต้องยกให้มัน พ่อก็ยกให้มันตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกัน

ว่าผมจะรีบหาเงินมาใช้คืนให้เร็วที่สุด

จะรีบมาขอนิดแต่งงานด้วยครับ
วันนี้เราจะมากินจิ้มจุ่มกันค่ะ

ทำไมต้องมากินร้านใกล้โรงงานด้วยอะ?
ก็ร้านนี้มันอร่อยนี่คะ

สนับสนุนโดย คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย แอทแทค อีซี่ หอมด้วย
ธนาคารกรุงเทพ จำกัด มหาชน
ใหม่ ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry

พร้อมไฮยาลูรอน ให้ผิวดูเนียนใส glow สวย

ให้คนที่โรงงานรู้ไปเลยว่าเราคบกัน
ข่าวเนี้ย จะได้รู้กันสักทีว่า
นางอุ้มหรือน้องสาว ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก แม็คโครแทน
คำขอบคุณด้วยการคัดสรรสินค้าและราคาที่ดีให้กับคุณ ยามาฮ่าฟินใหม่ ฟินแบบไร้
ขีดจำกัด ไฟน์ไลน์ ปรับผ้านุ่มเข้มข้นดีไลท์ หอมสดชื่นนานสามเท่า
ผ้านุ่มฟู รีดง่าย ช่วยลดกลิ่นอับชื้น
อันนี้นี่ลองดูนะ
นิดนิดหลบเร็วหลบเร็วคนในโรงงานมา

ให้เขารู้ไปเลยเขาจะได้รู้ว่าใครคือตัวจริงของพี่ชัยอะ
พี่ชัย คบกับนิดมันน่าอายมากเลยใช่ไหมคะ

พี่บอกแล้วไงว่าพี่ยังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของเราอะ

พี่ชัยเลือกนิดมากกว่าเลือกงานไงคะ
นี่นิด พี่ขอร้องอะ

นี่ตามใจพี่ชัยมามากพอแล้ว

ให้คนที่โรงงานรู้ไปเลยว่าเราคบกัน

พี่ชัยพูดแบบนี้กับนิดเลยเหรอคะ?

ขอร้องอย่าทำตัวแบบนี้
กลับไปรอในร้านไป

เออนี่นิดพี่ต้องรีบไปแล้ว

นิด

เดี๋ยวนี้ขึ้นห้องไปก่อนนะพี่มีธุระต่อต้องมาเคลียร์ที่โรงงาน

ไม่ได้พี่มีธุระด่วนจริงๆ

พี่รีบไปไหนอะพี่รีบตั้งแต่อยู่ร้านอาหารแล้วอะ
พี่ดูอายมากเลยนะที่คบกับนิดอะ นี่มันต่ำมากใช่ไหม
นี่มันแค่อีสาวโรงงานใช่ไหม

อย่าปล่อยให้นิดเป็นอีตัวไร้ค่าขนาดนี้

นักอุ้มใช่ไหม ที่ทำให้พี่ชัยเป็นแบบเนี้ย
ที่พี่ชัยไม่ยอมบอกใครอะเพราะกลัวเขาไปบอกนางอุ้มใช่ไหม

นี่ลงมานี่เลยพี่ต้องไปแล้วนี่ลงมา
พี่ชัยกับแม่อุ้มเป็นอะไรกัน เป็นชู้กันใช่ไหม เป็นชู้กันใช่ไหม
เป็นชู้กันใช่ไหมเป็นชู้กัน ใช่ไหม หยุด หยุด หยุดบ้าได้แล้ว
นี่บ้ามากใช่ไหม นี่จะดูโทรศัพท์นี่จะดูโทรศัพท์
นี่จะดูโทรศัพท์ของหมายังไง เอามา บอกว่าไม่
ปล่อย ปล่อยโทรศัพท์พี่เดี๋ยวนี้ ถ้าอยู่กับโทรศัพท์พี่ เราขาดกัน
ไม่ นิดจะไม่ยอมพี่ชัยอีกแล้ว สองปีที่ผ่านมานิดยอมพี่ชัยมาตลอด
ข่าวเนี้ย จะได้รู้กันสักทีว่านางอุ้มหรือน้องสาว
ฮัลโหล พี่ชัย พี่อยู่ไหนเนี่ย ลูกป่วยจะตายอยู่แล้ว

พี่ชัยมีลูกแล้วเหรอ?

พี่ชัย พี่ชัย พี่ชัย ไม่ พี่ชัย ไม่หลบ หลบไป
ถ้านิดไม่หลบพี่ชน ไม่นะพี่ชัย
พี่ชัย พี่ชัย พี่ชัย
คุณนิธิรัก เมื่อพูดถึงความรักแล้ว
หากคุณกำลังพบเจอความรักที่เจ็บปวด ขอให้พิจารณาให้ดีว่า
นั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าความรัก

นิดรับไม่ได้ที่ต้องกลายเป็นเมีย น้อย มันผิดมากไหม
ที่ไม่ใช่รักเหมือนใครเขา
วัง ทางเดินความรักที่ไม่
สวยงามแต่ใช่ว่า
นิด พี่ขอโทษที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่ไม่เคยบอกความจริงกับนิดเลย
นั่นเป็นเพราะพี่รักนิดมาก และกลัวที่จะเสียนิดไป
พี่พลาดมีลูกตั้งแต่ยังเด็ก

พี่ถึงมาอยู่กับนิดได้ทุกคืน

พี่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
พี่เพิ่งมารู้ ว่าคนที่พี่รักจริงๆ คือนิดนะ

คือสาเหตุที่ทำให้หนูต้องกลายเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว
อยู่ในวังวนของคำว่าชู้ ยังถอนตัวไม่ขึ้น เพราะหนูรักเขามากค่ะ
แต่หนูจะไม่ยอมเป็นแค่ชู้ค่ะ
ความรักที่ต้องถูกเก็บซ่อนจนกลายเป็นคนไร้ตัวตนนั้น
ใช่ความรักที่ดีหรือไม่ เพราะรักที่ดีต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไม่หลบหลบซ่อนๆ ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความกังวลใจในความสัมพันธ์ เลวก็น้อยมากปนกันไป อย่าตัดสินคนที่เลว สนับสนุนโดยใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ เหนือลิมิตพิชิตโลก แม็คโครแทน
คำขอบคุณด้วยการคัดสรรสินค้าและราคาที่ดีให้กับคุณ ยามาฮ่าฟินใหม่ ฟินแบบไร้ขีดจำกัด
ผ้านุ่มฟู รีดง่าย ช่วยลดกลิ่นอับชื้น
ที่แกโพสอะรูปมือใครวะ มือแฟนฉันเองอะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่เมียหลวงกับเมียน้อยอยู่บ้านหลังเดียวกัน ไป เลิกมาวุ่นวายกับชีวิตพี่ได้
นิดจะแฉพี่ให้คนทั้งโรงงานรู้ทั้งหมด ทั้งเรื่องที่พี่มีเมียแล้
คบกับนิ นิดจะไม่ยอมถอย และนิดก็จะไม่ยอมเป็นเมียน้อยใคร ก็ช่วงเนี้ยพี่ชัยกับคุณอุ้มเนี่ยเขาดูจะสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษเนาะ
แกคิดมากไปได้ โอ๊ย ฉันเนี่ยก็ไม่ได้คิดมากอะไรหรอก
แต่มันจะมีอยู่บางคนน่ะ ที่คิดมากไปไกลเลย
นี่ ถ้าพวกแกไม่หยุดพูดอะ ได้มีหัวโนแน่
ทำไม ฉันมีปาก ฉันจะพูดอะไรมันก็เรื่องของฉัน นี่ไง นี่ไง

กรรไกรเอาไว้ตัดไอ้พวกปากยื่นปากยาวชอบพูดเรื่องชาวบ้าน
มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
ดีดีฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง แต่จงฟังเหตุผลที่
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่ อาจจะเลวกว่าฉัน